แต่ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีเมื่อสักครู่เนี่ย
เราพาไปวัดเราได้เห็นศิลปะต่างภายในวัดแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูวัฒนธรรมของผ้ากันบ้าง
จังหวัดสุรินทร์คุณผู้ชมน่าจะจำกันได้นะ
ถ้าติดตามกันมาตลอดก็คือเราเคยนำเสนอกันไปว่า
โรงเรียนกระเทียมวิทยาที่จังหวัดสุรินทร์เขาให้เด็กๆนักเรียนเนี่ยนุ่งผ้าไทยไปโรงเรียนทุกวันศุกร์
และตอนนี้ไม่ได้มีแต่โรงเรียนกระเทียมวิทยาแล้วนะคะ
เพราะโรงเรียนอื่นเขาก็มีการให้นักเรียนนุ่งผ้าไทยในทุกวันศุกร์เหมือนกัน
และที่สำคัญเขาให้ใส่ผ้าไหมสุรินทร์
ซึ่งผ้าไหมสุรินเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดสุรินทร์เขาอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปดูความน่ารักกันว่าน้องๆนักเรียนที่เขาใส่ผ้าไทยผ้าไหมสุรินไปโรงเรียนจะน่ารักกันขนาดไหน

ไปเลยค่ะที่โรงเรียนตาคงวิทยาราชมังคลาภิเษกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ครับ

โอ้โหนี่นุ่งผ้าสิ้นมาแบบนี้เลยเหรอ
น่ารักมากเลยคือมองไปทางไหนเราก็จะเห็นแต่น้องนักเรียนเนี่ยค่ะแต่งกายกันแบบนี้สวมใส่ผ้าถุงไหมแล้วก็สโรงไหมพื้นบ้าน
คือต้องบอกว่ามันมีความน่ารัก มีความสวยงามแล้วก็แปลกตานะสำหรับใครที่พบเห็นน้องๆเดินผ่านไปผ่านมาคือกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะทางโรงเรียนเขาจัดขึ้น
เพื่อต้องการที่จะให้เด็กเนี่ยได้ร่วมกันอนุรักษ์ผ้าไหมพื้นบ้านที่เป็นผ้าไหมขึ้นชื่อของจังหวัดสุรินทร์
ผู้หญิงเขาก็ใส่ผู้ชายเขาก็ใส่นะ ผู้ชายก็ใส่สโรง ผู้หญิงก็จะใส่ผ้าถุงแบบที่เห็นนี่เครื่องประดับด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมบางคนเขาแต่งให้มันดูสวยงามด้วยการใส่เครื่องประดับเป็นเข็มขัด

ลงตัวมีความสวยงามมากเป็นพิเศษด้วยโดยเฉพาะนักเรียนหญิงคุณดูเครื่องแต่งกายของนักเรียนหญิงที่โรงเรียนนี้นักเรียนหญิงที่โรงเรียนนี้เขาจะเป็นเสื้อแขนยาวคอบัวนะแล้วก็จะมีโบเนี่ยผูกที่คอใช่แล้วคุณดูนะเวลานุ่งใส่กับผ้าถุงที่เป็นผ้าไหมอ่ะมันไม่เหมือนที่อื่นนะมันมีความสวยงามที่แบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ